มาดูต่อกันที่นางเอกสาวขาวโอโม่กันบ้างดีกว่า

สำหรับแป้งออนจิราเนี่ยขาวแสบตาจริงเลยนะคะ
หลายคนบอกว่ากี่ปีผ่านไปความสวยความขาวความใสไม่ได้ลดลงเลยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะเห็นบอกว่ามารับงานละครต่างค่ายค่ะ
แป้งก็บอกว่าเหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนนี้อายุก็เยอะแล้วพูดกันตรง
ขอเลือกรับงานจากบทบาทมากกว่าจำนวนเรื่องในแต่ละปีดีกว่าค่ะ

ฝั่งอโศกก็ไม่ทิ้งนะคะยังทำได้อยู่ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
เรื่องหัวใจเนี่ยเจ้าตัวบอกเลยว่ามีคนคุยอยู่ยังจัดให้อยู่ในสถานะเพื่อนไปก่อนยังไม่ใจอ่อนง่ายค่ะ
เพราะว่ายังไงยังไงก็ต้องให้เพื่อนช่วยสแกนอีกรอบหนึ่งจ้า
ใจเป็นไงคะ ฮะ โสด ยังไม่

ตอนนี้แบบเอาจริงมีแต่เพื่อนอยู่กับเพื่อน

คือเรารู้สึกว่าแบบเวลาเราอยากทำอะไรโดยที่แบบมันสบายตัว
คนที่คุยอยู่นี่โอเคไหมคะ ก็ดู

แน่ๆค่ะ คือนอกสบายใจกว่า

เวลาเราแบบพูดอะไรมากไปมันมักไม่ค่อยจะเวิร์คเราก็พูดน้อยดีกว่า

ว่าค่อยเปิดอะไรอย่างนี้ค่อย

ดูจากการตอบคำถามแล้วเคสตาร์ดดี้น่าจะมีมาเยอะนะคะ
ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันว่าเพื่อนจะสแกนหนุ่มคนไหนให้ผ่านเข้ามาบ้างนะคะ
ช้าได้พระเล่มงามไม่ต้องรีบนะคะ